ก็เนี่ยเขาบอกเขาชี้แจงไทม์ไลน์ชัดเจน

โศกรทมก็ออกมาชี้แจงประเด็นเรื่องนี้เลยค่ะ

เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังว่ากรทมเอาไทม์ไลน์เหล่านี้มาจากไหนบ้าง ค่ะ
สำหรับรายที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดเข้าโอ๊ต
ข้อมูลที่บอกว่าเป็นคนละชุดกับเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคสำนักอนามัยกรทมได้รับในช่วงแรก
ไลน์แรกที่บอกว่าเขาปกปิดเนี่ย
ก็ตอนแรกไทม์ไลน์จากใบสอบสวนโรคของสำนักอนามัยมาเป็นแบบนั้นจริงๆ
แต่ปัจจุบันพอได้อีกชุดหนึ่งมากรทมก็อัปเดตให้แล้ว
ซึ่งก็ดูตรวจสอบดูจากที่เมื่อวานเขามีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับคุณมดดำใช่ไหมเขาโอ๊ตน่ะ
กรทมบอกว่ากำลังไปตรวจสอบนะว่าอยู่บ้านจริงตามที่พูดไหม
ถ้าคุณไม่อยู่ผมจะเอาผิดทางกฎหมายนะ
อะรายต่อไปหกร้อยห้าสิบเจ็ดผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์
ที่คุณบอกไปว่าก็ชี้แจงไทม์ไลน์แล้วทำไมไทม์ไลน์ออกมาไม่ตรงอีกใช่ไหม
เขาบอกว่าเขา work from home ไงอยู่บ้านไงออกจาก บ้านวันเดียวคือไปปาร์ตี้ อ่า
ทางกรทมก็ยืนยันว่ารายนี้ได้รับข้อมูลในช่วงแรก
ยึดตามใบสอบสวนจากโรงพยาบาลต้นทาง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลไทม์ไลน์นะคะว่าอยู่บ้านจริงไหม
ซึ่งอย่างที่บอกเหมือนกันถ้าตรวจสอบแล้วคุณไม่ได้อยู่บ้าน
อยู่บ้านคือคุณต้องอยู่บ้านไม่ออกไปไหนนะ
ไม่ใช่ว่าออกไปเซเว่นหน้าบ้านอันนี้ไม่ถือว่าอยู่บ้านนะ
ถ้าตรวจสอบเจอว่าคุณไม่ได้อยู่บ้าน
ย้ำอีกครั้งนะคะโฆษกกทบบอกว่า
การเปิดเผยไทม์ไลน์ของกรทมเวลาทำออกมาแต่ละครั้งเนี่ย
ยึดตามใบสอบสวนโรคจากกรมควบคุมโรค
ที่ส่งข้อมูลมาให้สำนักอนามัยกรทม.
ไม่ได้มีการบิดเบือนเปลี่ยนแปลงหรือปกปิดอะไรจริง

เคสที่ผมก็ใช้ตัวเลขนะฮะก็คือหกสี่เจ็ดกับหก
ที่เราจะเป็นประเด็นกันส่วนใหญ่ หก สี่ เจ็ด
ก็คือประเด็นก็คือว่าเราเวลาสอบสวนโรคเนี่ย
หนึ่งคือใบโนเวลที่เราได้รับมาก็จะไม่ไม่ค่อยทราบข้อมูล
แต่สองเนี่ยตอนนี้ข้อมูลที่อัปเดตที่ทางผู้ป่วยได้มีการแถลงเอง
แล้วก็ได้มี การให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
อย่างเช่นวันช่วงวันที่ สิบ ถึง ถึงป่วยวันที่ ยี่สิบ
เขาแจ้งว่าเขาไม่ได้ไปไหนเลย
นี่คืออุปสรรคว่าเราจะต้องทำยังไงในการพิสูจน์ว่า
ข้อมูลตัวนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือไม่
ตัวนี้เป็นหนึ่งอุปสรรคซึ่งกระบวนการที่เราทำต่อจากนี้
คือการที่เราจะคุยกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งผู้ที่มีอำนาจในการ ในการควบคุมโรค
ก็คือเจ้าพนักงานควบคุมโรคซึ่งจะมีทีมก็คือมีทางตำรวจ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าข้อมูลตัวนี้เป็นข้อเท็จจริงอย่างไร
ตัวนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่เราต้องหาว่าข้อมูลแท้จริงอย่างไร
ปัญหาที่สองก็คือว่าการที่ไม่ให้ข้อมูล
ซึ่งซึ่งคงทราบดีแล้วว่ามันมีหลายๆราย
ซึ่งมีการไม่ให้ข้อมูลตัวนี้เป็นอุปสรรค
อะมีอีกหนึ่งข้อมูลนะคะผู้ติดเชื้อรายที่หกร้อยสี่
ที่เป็นเชฟร้านอาหารที่ตอนแรกก็เขียนเหมือนกันว่า
จากที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคมไม่บอกว่าไปไหน
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยสอบสวนโรคเพิ่มเติมอีกครั้ง
แล้วก็ได้รับแจ้งข้อมูลมาว่าเขาอยู่บ้านทั้งวัน
ลเขาอยู่บ้านทั้งวันซึ่งอันนี้กทมบอกว่าตรวจสอบแล้วอยู่บ้านจริงๆนะคะส่วนอีกหนึ่งประเด็นการที่โรงแรมบันยันทรีปล่อยให้จัดปาร์ตี้เดี๋ยวกทมไม่เดี๋ยวอะค่ะส่งคนไปแล้วไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วว่า
คุณจัดถึงกี่โมงคุณเปิดถึงกี่โมงสามทุ่มจริงไหมอย่างไร
แล้วก็ถ้าหากว่ามีอะไรผิดกฎหมายก็รับรองเอาผิดตามกฎหมายแน่นอนนะคะ
และอีกหนึ่งเรื่องคุณขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่
นี่แหละที่เขาจะตรวจสอบกันนะคะ
เอารอผลการตรวจสอบต่อนะคะ